นอกจากเรื่องราวที่น่ายินดีวันนี้ก็มีข่าวเศร้าอีกแล้วนะคะของวงการบันเทิงใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ค่ะนะคะก็เมื่อเช้าเราได้รับข่าวเศร้านะคะเมื่อครูเพลงค่ะเป็นศิลปินแห่งชาติเลยนะคะ
ครูชาลีอินทรวิจิตรค่ะก็จากไปอย่างสงบนะคะด้วยโรคชราเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งครูเพลงครูชาลีเนี่ยอย่างที่ทราบนะคะก็เป็นบรมครูเลยนะคะ
ครูเพลงนะคะครูชาลีจากไปอย่างสงบเมื่อเวลาศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะของวันที่ห้าพฤษภาคม
ด้วยวัย เก้าสิบแปด ปีค่ะ หลังจากที่เคยเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชมาเป็นเวลาหลายเดือนค่ะ
ครูชาลีอินทราวิจิตรนะคะ ชื่อเดิมว่าสง่าอินทราวิจิตรเกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ค่ะ
มีผลงานแสงภาพยนตร์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังเป็นผู้กำกับภาพยนตร์มีผลงานมาแล้วมากมายค่ะ
แต่ที่โดดเด่นอย่างมากก็คือผลงานการประพันธ์เพลงเกือบหนึ่งร้อยเพลงนะคะ
แล้วก็เป็นเพลงอมตะที่อยู่ในหัวใจแฟนเพลงมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแสนแสบผ้าฉลอมเรือนแพรแล้วก็จำเลยรักนั่นเองนะคะ
ครูชาลีนะคะได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้ประพันธ์คำร้อง
แล้วก็ผู้กำกับภาพยนตร์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ
โดยเย็นวันนี้นะคะครอบครัวก็จัดพิธีรดน้ำศพเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ
แล้วก็สวดอภิษฐรรมนะคะเป็นคืนแรกเวลาหนึ่งทุ่มที่วัดธาตุทองนะคะ ค่ะ ค่ะ

ซึ่งนะคะก็จะเก็บไว้เก็บศพไว้ทั้งหมดหนึ่งร้อยวันนะคะ
แล้วก็รอพระราชทานเพลิงศพครูชาลีด้วยค่ะ
ภาพที่เห็นหน้าจอนะคะก็เป็นภาพ พี่บินนะคะ
แล้วก็ครอบครัวครูชาลีเนี่ยเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลศิริราชนั่นเองนะคะ
ในช่วงบ่ายแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ
จะมีพิธีรดน้ำศพตอนสี่โมงเย็นนั่นเองนะคะ
อย่างที่บอกไปนะคะก็ครูชาลีเนี่ยประพันธ์เพลงมาเกือบพันเพลงเลยเนาะ
ค่ะเป็นบรมครูเลยนั่นเองนะคะ
ผลงานเพลงที่ครูชาลีได้ประพันธ์เอาไว้ก็ยังคงอยู่นั่นเองนะคะ